ไม่เว้นแม้แต่ขวัญอุสามณีก็โดนหลอกกับเขาเหมือนกันนะคะซึ่งงานนี้เธอออกอาการเดือดแรงมากนะคะ
สำหรับนางเอกสาวขวัญอุสามณีค่ะคุณผู้ชมก็ไม่รู้ว่ามีใครจิตป่วน

ทำทีติดต่อหาเธออ้างว่าจะจ้างงาน
บอกว่ามาจากช่องเจ็ดด้วยนะ

ซึ่งเธอก็ตอบกลับไปว่าไม่สะดวก
แต่ก็ยังไม่หยุดถามมาอีกว่าทำไมไม่สะดวกล่ะ
ตอนนี้อยู่ไหนแล้วก็ยังย้ำว่าประสานกับทีมงานแล้วจริง
จะขอที่อยู่น้องขวัญให้ได้
ถามที่อยู่อยู่หลายครั้งเลยนะคะคุณผู้ชม
แต่งานนี้สาวขวัญประกาศไม่เนียนไปเรียนมาใหม่
โทรกลับไปเช็คปรากฏว่าคนคนนี้ไม่มีตัวตนอยู่จริงนะคะ
งานนี้เธอก็เลยแคปข้อความสนทนามาประกาศให้โลกรู้กันไปเลย
แถมฉะแรงเซ็ตใหญ่ว่าอย่าพยายาม
รู้ตัวตั้งแต่อ้างว่ามาจากต้นสังกัดแล้ว
แถมรายการนี้ก็ได้ปิดตัวลงไปแล้วด้วยนะคะ
อย่าพยายามระลานทำลายเธออีกเลย
แล้วต้องโฟกัสที่แฮชแท็กคำเหล่านี้นะครับคุณผู้ชม

เกิดเป็นคนแล้วใช้ชีวิตให้แมน

พวงมาลัยใช้ชีวิตใหม่ซะให้ทันค่ะ

จะได้เป็นที่รักของคนส่วนใหญ่
ไม่ใช่ได้ใจของคนเฉพาะบางกลุ่ม

เหล่าฟอลลอเวอร์ก็คาดเดากันไปต่างนานาว่าเอ้ย
คนที่มาป่วนขวัญอุสามณีเนี่ย

อันนี้คือการคาดเดาของเหล่าฟอลลอเวอร์นะคะ

ตัวเขาเองจะตอบหรือไม่ตอบเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ

หนุ่มก๊อฟเขาจะยอมรับหรือว่าเป็นตัวเขาเอง

ซึ่งจริงแล้วเดี๋ยวนี้เราเห็นการแอบอ้างการปลอมแปลง
โซเชียลมีเดียเยอะคุณพลอยคุณเคยโดนนะ

อาจจะไม่ใช่ตัวตนอาจจะไม่ใช่รูปนั้นก็ได้
ถูกต้องอันนี้ต้องแบบใช้สติดีนะคะ

เพิ่งบอกรายละเอียดเกี่ยวกับที่อยู่บัตรประชาชนอะไรที่เป็นมาก
ข้อมูลส่วนตัวของเรากับใครง่ายด้วยนะ